จนมุมแล้วนะครับสำหรับกรณีของนายหมอก
แล้วก็แฟนสาววัยสิบหกปี

ข่มขืนน้องสาวของตัวเองวัยสิบสองปีที่เป็นออทิสติก
แล้วก็ยังจับมัดมือมัดเท้าคุณย่า
ชิงเงินชิงรถจักรยานยนต์

ตำรวจเนี่ยโอ้โหมีทั้งตำรวจกองปราบนะชุดสืบจังหวัดชุดสืบสวนสพสะดาว
เจ้าของพื้นที่ออกตามล่าตัวจนกระทั่งสามารถจับกลุ่มได้
ทั้งนายหมอกแล้วก็แฟนสาววัยสิบหกปีนะครับ
โดยนายสันพิษโกบใบหรือว่านายหมอกอายุ สิบเก้า ปี พร้อมแฟนสาววัย สิบหก ปี
ถูกตำรวจชุดสืบสวนสพสะดาวจังหวัดสงขลาสกัดจับไว้ได้ครับ
ขณะกำลังหลบหนีไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
โดยทั้งคู่ยอมรับว่าที่หนีจากสะดาวมาหาดใหญ่
เพราะว่าที่หาดใหญ่จะมีผู้คนพลุกพลาดใช่ไหม
ก็เลยคิดว่าตำรวจน่าจะไม่ทันได้ตรวจสอบว่าใครเข้าออกที่หาดใหญ่บ้าง
นายหมอกหลังจากที่ถูกจับกลุ่มแล้วก็ถูกนำตัวมาสอบสวน
เขาปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้ข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสองปี

แต่สาเหตุที่อวัยวะเพศของน้องสาวแฟนเด็กหญิงวัยสิบสองปี
เป็นออทิสติกฉีกขาดและมีเลือดไหลออกมานั้น
มาจากการใช้วิธีการอื่น
โดยที่คนที่ทำคือแฟนสาวของเขา
หรือพี่สาวแท้ของน้องออทิสติกนั่นเองนะครับ

แล้วมันเกิดเรื่องอะไรฮะที่ว่าอยู่ดีน้องออนที่ว่ามีเลือดออกอะไรอย่างนี้มันเกิดขึ้นยังไง

แล้วก็ยืนยันใช่ไหมไม่ได้ ครับ ไม่ได้ข่มขืนครับ

แล้วแล้วทำไมต้องออกจากบ้านนะคะตอนนั้น ก็

แล้วทำไมต้องหนีอะคะถ้าว่าเราไม่ได้ทำผิดอะค่ะ
ก็ตอนแรกมันได้ยินป้ามันพูด

ขณะที่แฟนสาวของนายหมอกก็คือสาววัย สิบหก ปี
ไม่ได้ให้รายละเอียดใดนะครับก็เดินก้มหน้าก้มตาตลอด
จนตำรวจพาตัวเข้าห้องสอบสวนครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกอนุรุษอิ่มอวบขออภัยอิ่มอาบนะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
เดินทางมาร่วมสอบปากคำด้วยตัวเอง
พร้อมระบุว่านายหมอกไม่ยอมรับเรื่องของการข่มขืน
แต่ยอมรับเรื่องของการลักขโมยรถจักรยานยนต์
ของพ่อแฟนสาวไปเพราะแฟนสาวบอกให้ทำ
แต่ประเด็นการทำร้ายร่างกายย่าของแฟนสาวนั้น
นายหมอกบอกว่าไม่คิดมาก่อนว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ตำรวจบอกว่าทั้งหมดยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้มากนัก
เนื่องจากเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ที่ผู้ต้องหาคือคนในครอบครัวเดียวกันกับผู้เสียหาย
คือเป็นพี่สาวแท้ของเด็กหญิงวัยสิบสองที่เป็นออทิสติกนะนะ
อาจจะเป็นการตอกย้ำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแก่ครอบครัวของผู้เสียหายนะครับ
แม้ว่าในชั้นนี้เขาจะให้การปฏิเสธก็ตาม
ไม่เป็นไรแต่เราก็ใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์นะครับรอผล
ครับก็ขออนุญาตว่าเรื่องนี้เป็นคดีของในส่วนของมีเกี่ยวข้องกับเด็กนะ

การดำเนินคดีกับเด็กเนี่ยมันก็ต้องมีความละเอียดอ่อนนิด
ส่วนทางด้านพ่อของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
เพื่อไปเอาผลการตรวจร่างกาย
ของเด็กหญิงวัยสิบสองปีที่เป็นออทิสติกเนี่ย

ซึ่งทางแพทย์สรุปไม่ชัดเจนอันนี้คุณพ่อบอกแบบนี้

แพทย์วินิจฉัยว่าอวัยวะเพศ
ปีนั้นฉีกขาดไปจนถึงช่องท้อง
แต่ว่าเรื่องของคราบอสุจิทางแพทย์ไม่ได้สรุปเรื่องนี้
และแพทย์บอกกับคุณพ่อบอกว่ามีคราบเลือดอยู่เยอะเกินไป
จนไม่สามารถแยกได้ว่ามีอสุจิปนเปื้อนหรือไม่
นี่พ่อของเด็กหญิงวัยสิบสองก็เลยยังติดใจสงสัยกรณีนี้อยู่นะครับ
มั่นใจว่านายหมอกข่มขืนลูกสาวของเขา
เพราะหลังเกิดเหตุในบ้านเนี่ย
พ่อเองตัวญาติเองก็ไปค้นหานะไม่มีแตงกวาสักลูกอยู่ในบ้านเลย
แล้วก็ท้าให้นายหมอกกล้าพูดความจริง
หากทำก็ต้องกล้ายอมรับนะครับ
ส่วนหลังจากนี้พ่อเองพร้อมจะให้อภัยลูกสาววัย สิบหก ปี
ที่ร่วมก่อเหตุกับนายหมอกด้วย
แต่มีข้อแม้ว่าต้องเลิกยุ่งเกี่ยวกับนายหมอกสถานเดียว
เพราะตั้งแต่คบกับนายหมอกได้เพียงสามเดือน
ลูกสาวคนโตมีนิสัยเปลี่ยนไปจากเดิมมาก
แล้วก็ทำไมถึงหลงนายหมอกขนาดนั้นนะครับ

เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ได้ตรวจสอบว่ามีสารเสพติด

แต่จากประวัติพบว่านายหมอกเคยมีคดีเกี่ยวกับการข่มขืน
เมื่อปี๕เก้าและมีคดียาเสพติดด้วยนะครับ
ส่วนตัวสาววัย สิบหก ปีนั้นไม่เคยมีประวัติมาก่อนครับ
ขณะเดียวกันนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณย่าของสาววัยสิบสองที่เป็นออทิสติก
แล้วก็เป็นย่าแท้ของสาววัยสิบหกที่เป็นผู้ร่วมก่อเหตุด้วยนะครับ
ซึ่งย่าเองก็ยอมรับว่าโกรธมากที่หลานสาวแท้
เลี้ยงมากับมือตั้งแต่เด็กจะกล้าทำร้ายเธอขนาดนี้
และต่อจากนี้ไปจะไม่ขอเลี้ยงดูส่งเสียอีก
เพราะกลัวว่าวันดีคืนดีหลานสาววัยสิบหกปีคนนี้จะทำร้ายเธออีกก็เป็นได้นะฮะ

ค่ะประกาศตัดขาดเลยนะคะไม่ต้องเป็นย่าหลานกันแล้ว
ย่าบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ก่อนหน้านี้หลานวัยสิบหกปีก็เคยทำอนาจารย์น้องสาวมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่โชคดีที่ย่ามาเห็นแล้วก็ต่อว่าเอาไว้นะครับแล้วก็ห้ามปรามไว้ได้ทัน
ทั้งนี้ทางครอบครัวตัดสินใจพาคุณย่าและเด็กหญิงวัยสิบสองปี
มาอยู่ที่บ้านของคุณป้าแทนนะครับเพราะกลัวเรื่องความปลอดภัยหากยังอยู่ที่เดิม
ส่วนการดำเนินคดีนั้นตำรวจยืนยันจะแจ้งข้อกล่าวหา
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปี
แล้วก็จะนำตัวนายหมอกไปดำเนินคดีที่สารเยาวชน
ขออภัยนำตัวเด็กหญิงวัยสิบหกปีไปดำเนินคดีที่สารเยาวชน
นาทวีครับ ค่ะ นี่ก็เป็นข่าวดังเลยนะคะเมื่อวานเพราะว่าคนก็ตามอยู่แถม
พอไปถึงบ้านพักไปเจอลายมือของแฟนสาว
ที่เขียนบรรยายความรักที่มีต่อในหมอกหลงมาก